ฟางเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยมันจะไหม้เองได้ไหม

มีผู้ชายคนหนึ่งที่อุบลราชธานีเขาขับรถบรรทุกฟางมา
ขับมาไฟลุกพลึบขึ้นมาเฉยเลยค่ะ
แล้วไฟที่ลุกไหม้ฟางเนี่ยมันก็ตกลงไปตามพื้นเป็นระยะทางยาวเป็นกิโลเมตร
อันนี้เรื่องจริงแล้วคุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกัน
นี่ค่ะไฟไหม้ฟาง

เออแล้วยังไม่ไหม้รถอีกเหรอนะ
ยังไปได้ต่ออีกเหรอ น่ากลัวมากนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้น เก้าโมงครึ่งค่ะ

อุบลราชธานีได้รับแจ้งว่า
มีไฟไหม้รถขนฟาง

เป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ก็ประสานดับเพลิงพื้นที่ใกล้เคียงไปตรวจสอบเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุหน้าโรงเรียนบ้านทางสาย

พ่วงเทลเลอร์ไม่มีทะเบียนบนเทลเลอร์ก็มีฟางถูก
ไฟไหม้เสียหายทั้งคันนะคะส่วนท้ายรถกระบะก็โดนไฟไหม้นิดหน่อย
ได้รับความเสียหายไปบางส่วนค่ะเนี่ยลักษณะเป็นแบบเนี้ย
เราก็ไปถามคนขับชื่อนายชายงตั้งใจอายุสี่สิบสองปี
เขาบอกว่าเขารับฟางมาจากบ้านหนองแต้อำเภอม่วงสามสิบ
รับมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก้อน จะไปส่งให้ลูกค้าบ้านถ่อน
ในอำเภอวารินชำราบ ขับถึงหน้าโรงเรียนบ้านทางสายเนี่ย
ปรากฏว่าไอ้ส่วนเทรลเลอร์ด้านหลังเนี่ยยางมันแตกเขาก็ลงไปเปลี่ยนยาง
เสร็จเรียบร้อยก็ขับต่อออกรถมาได้แค่สิบเมตรค่ะ
ร้านขายของชำตะโกนบอกไฟไหม้ไฟไหม้อย่างนี้
เขาหันไปดูโอ้โหไฟโหมขึ้นมาจากท้ายเทรลเลอร์ที่บรรทุกฟางนั่นแหละค่ะ
เราก็ถามว่าทำไมพี่ไม่หยุดดับไฟทำไมพี่ขับต่อไปเรื่อยจนไฟมันตกเป็นทางยาว
หลายคนก็สงสัยว่าทำไมพี่ไม่หยุด
คุณแต่เขามีเหตุผลคุณต้องฟังเหตุผลเขา
เขาบอกว่าคือนะตอนที่ไฟไหม้เนี่ยมันอยู่หน้าโรงเรียน
เขากลัวว่าไฟมันจะลุกลามเข้าโรงเรียนแล้วมันจะเสียหายหนักกว่าเดิม
เขาเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขับไปให้พ้นตรงนั้นก่อน
เขาก็เลยขับต่อไปจนไปเจอบ่อน้ำว่าจะจอดแล้วล่ะ

เดี๋ยวมันลามเข้าปั๊มทำยังไงก็เลยต้องไปต่อนะคะ
สุดท้ายเนี่ยขับมาเจอที่โล่งที่กำลังเกาะสร้าง
คิดว่าอย่างน้อยก็คงจะมีน้ำที่ดับไฟได้แหละ
แต่เขาไม่รู้ว่าฟางมันหล่นไปตามถนนเยอะมากน้อยแค่ไหน

เขาเองก็ทำตัวไม่ถูกเขาก็พยายามแก้ปัญหาอย่างที่สุดแล้ว
คิดแต่ว่าไม่อยากให้ไฟมันลามไปในชุมชน

ดูสิยางเขาไม่เหนือเลยอะ

โอเคเดี๋ยวจะเชิญนายชายงคนนี้มาสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงก่อน
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าอยู่เนี่ยไฟมันไหม้ฟางขึ้นมาได้ยังไง
แต่เบื้องต้นนะคะอาจจะเป็นเพราะการตัดสินใจของเขาก็ได้นะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินของใครเสียหายเลย
ยกเว้นของเขาเองคนเดียวเพราะมันไหม้ที่รถของเขา
ก็เดี๋ยวต้องสอบสวนกันดูแหละว่าเกิดจากอะไร
แต่ช่วงนี้อากาศหนาวเนี่ยคืออากาศมันจะแห้ง
ถ้าไปเจอแดดแรงเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะ

ถ้าอากาศมันแห้งแล้วเจอแดดแรงไฟมันไหม้ได้เหมือนกัน
โดยเฉพาะกิ่งไม้มันเสียดสีกันเนี่ยมันทำให้ เกิดไฟแล้วมันก็ลุกลาม ไปได้ นะคะ อืม ใช่ก็เป็นไปได้ ค่ะ